คุณผู้ชมครับวันนี้มีแม่คนหนึ่งพาลูกชายไปแจ้งความกับตำรวจนะครับ
บอกว่าลูกชายถูกกู้ภัยรุมทำร้ายก็เดินทางไปแจ้งความ
แต่ว่าพอไปถึงที่สอนอคุณผู้ชมครับนักข่าวเห็นนักข่าวขอสัมภาษณ์ทั้งแม่และลูกไม่แจ้งความ
ไม่ให้สัมภาษณ์และเดินทางกลับไปเลยไปชมคลิปกันก่อนครับ
นี่ฮะคลิปนี้เป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่ในโซเชียลนะฮะ
ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่เขาบอกว่าเขาถูกรุมทำร้ายคุณผู้ชมนะครับ
ก็เป็นคลิปที่อาสาสมัครนะครับเป็นเจ้าที่อาสาหน่วยกู้ภัยแห่งหนึ่งครับ
รุมทำร้ายร่างกายชายวัยรุ่นที่ไม่ใส่เสื้อ ดูในคลิป เมื่อกี้ฟาดด้วยเก้าอี้พลาส
สิฮะนั่นสิครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีพอเห็นคลิปนี้ก็ตรวจสอบกันหน่อยครับ
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาไปพบว่าเหตุนี้เกิดขึ้นวันที่เจ็ดธันวาคม
สักประมาณสองทุ่มบริเวณถนนสุระนามรายของอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรี
ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปเลยครับไปที่ตั้งของมูลนิธิแห่งนี้พบอาสาหลายคน
ทุกคนต่างก็บอกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงนะตามคลิปเลย
แต่ว่าไม่ต้องการให้สัมภาษณ์อ้างว่าก็มีผู้ที่จ้องจะทำลายชื่อเสียงของมูลนิธิแห่งนี้
เพื่อไปยึดพื้นที่ในการทำงานจึงไม่อยากให้เป็นข่าวนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็เดินทางต่อคุณผู้ชมไปตรวจสอบที่สถานีตำรวจภูทรโคกสำโรง
เป็นคนถูกทำร้ายร่างกายพร้อมกับแม่แล้วก็น้าสาวเดินทางไปพอดีไปขอแจ้งความ
ดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ที่ทำร้ายร่างกายลูกชาย
โดยจะทำการเปรียบเทียบปรับผู้ที่ทำร้ายตามกฎหมาย
ซึ่งก็มีการสอบสวนในบิวว่าหลังจากเกิดเหตุแล้ว
ทำไมถึงไม่ไปแจ้งความในบิวก็ไม่ตอบครับ
พอผู้สื่อข่าวจะขอสัมภาษณ์ในบิวกับญาติต่างก็รีบออกจากโรงพัก

ซึ่งก็คงต้องติดตามกันต่อว่าความคืบหน้าเรื่องนี้เป็นอย่างไร
อันนี้เป็นคลิปที่กำลังถูกแชร์ในโซเชียลตอนนี้นะครับ